กระแสแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่สัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหคุณขาแน่นจริง
วัดบางกุ้งที่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นกระแสมากแต่
ส่งผลให้วัดอินทารามที่อยู่ใกล้กันเนี่ย
หลั่งไหลไปขอโชคขอลาบกันมากมายค่ะ
ตามไปกันหน่อยคือคนเยอะมากคุณ
ดิฉันเห็นคลิปในโซเชียลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ
คิวยาวมาก

ยังหาโอกาสไปไม่ได้อีกเลยเพราะว่ากระแสโซเชียลนี่โอ้โหสุดเลยอะคุณ

แต่นี่ค่ะเดินทางมาไหว้หลวงพ่อพุทธนินมณี
ภายในโบสถ์ปรกโพอันซีนไทยแลนด์
นักท่องเที่ยวที่มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพุทธนิมณี
ก็คือหวังจะพลิกให้ชีวิตดีขึ้น
หลังจากที่แบบว่าในโซเชียลเขาพูดถึงกันเยอะ
มีคนถูกลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งว่ากันไป
ซึ่งนอกจากจะส่งผลดีดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าสู่จังหวัดสมุทรสงครามแล้ว

คนก็เลยเอางั้นมาวัดข้างก่อน
ห่างจากวัดบางกุ้งนิดเดียวสาธุชนเขาก็เดินทางมาที่นี่เหมือนกัน
เพื่อที่จะมาลอดโบสถ์หินอ่อน

เสริมบารมีขอพรหลวงพ่อโตสัมปอกงได้
ภายในโบสถ์มหาอุดอายุกว่าสามร้อยปี
และเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันเลย
และสิ่งที่สายมูห้ามพลาดที่จะทำก็คือนี่ไง
เห็นไหมอะไรมารอที่นี่ก็ได้ไม่เสียเวลา
ล้วงปิงปองในหายไปเลย
งั้นฉันขอมาขอโชคขอลาบใกล้วัดบางกุ้งก่อน

ก็เลยให้ลูกให้หลานมาล้วงคุณตาคุณยายก็มาล้วงเองก็มีเหมือนกัน
แต่เขาก็มีความเชื่อว่าจริงให้เด็กล้วงเพราะว่าเด็กจะให้โชค
ใช่ว่ากันไปแต่คุณป้าบอกไม่เป็นไรป้าเองลูกป้าเอง

เองไปคนเดียวก็ล้วงคนเดียวก็ได้
และนี่ค่ะนอกจากนั้นนักท่องเที่ยวเขาก็ไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณจตุมหาราชิกา ตรงนี้เสริมสิริมงคลกันไปด้วยโหบอกเลย จังหวัดสมุทรสงคราม รถติด ใช่ เออครับ โอ้ใช่ แต่รถติดเนี่ยก็แบบว่าได้แสดงถึงความแบบว่ามุมานะของแต่ละคนไงเออ ธรรมดา ก็คือบอกเลยว่าเศรษฐกิจที่จังหวัดตอนนี้สะพัดมากถูก